วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการเปิดงานวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
และขอให้ครูนั้นปฏิรูปเรื่องของการศึกษา
พร้อมเน้นย้ำว่าครูต้องมีศรัทธา
และผลิตลูกศิษย์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ
เพราะว่าโลกนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน
โดยงานวันครูแห่งชาติครั้งที่หกสิบ
จัดขึ้นที่ในหัวข้อเฉลิมรัฐสมัยครูไทยพัฒนา
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวะธิลาลงกร
บริณฑราเทพยาวรางกูลรัชกาลที่สิบ
และระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์
ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและผู้ประกอบการวิชาชีพทางการศึกษา
สิทธิ์ดีก็ด้วยครูดีมีศรัทธาครับ
ท่านนายกก็ยังได้วางพวงมาลาเป็นการวางพวงมาลัยศักระปฐมบุรพาจารย์
คารวะและมอบของให้กับที่เป็นที่ละลึกของครูสองท่าน

แล้วก็พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
พร้อมมอบรางวัลผู้ที่มีคุณอุปการณ์ต่อการศึกษาของชาติ
และรางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ครับ ผมเคารพและเทิดทูนครูเสมอมานะครับ และผมก็เป็นครอบครัวครู นะครอบครัวหนึ่งก็ยังรำลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอ นะครับว่าทุกคนนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีจิต
ความเป็นครูนะครับ แล้วก็คนที่มาเป็นครูเนี่ยก็ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเหนื่อยนะสาหัสสากันนะนะแต่ผมเชื่อมั่นในจิตวิญญาณความเป็นครูนะครับ สิ่งที่เราจะอยู่กันได้ทุกวันนี้ก็คือความศรัทธาที่เรามีให้กันนะครับ
เหมือนกับผมก็มีศรัทธาให้กับคนไทยทุกคน
คนไทยทุกคนก็มีศรัทธาให้กับประเทศของตัวเอง
นายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าขอให้ปีนี้เป็นปีในการปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจังนะครับ
ขณะเดียวกันในเรื่องของการเรียนการสอนจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สนุกสนาน
เพื่อสร้างความสนใจแล้วก็แรงดึงดูดให้กับนักเรียนด้วย
อย่างที่เราเคยเห็นคลิปกันไปนะครูบางคนก็พาเด็กเต้น
บ้างก็มีเป็นการร้องเพลงสอนภาษาก็มีเยอะแยะมากมายทีเดียว